ผมพาไปดูเรื่องราวแปลกๆที่โรงพักแห่งนี้กันหน่อยครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายใส่เครื่องแบบตำรวจเลยนะฮะ
ติดดาวนะดาวบนบ่านี่คือยศพันตำรวจตรี
พอเดินขึ้นมาบนโรงพักปั๊บคุณผู้ชมคุณมินเชื่อไหมฮะ ค่ะ

คุณฟังไม่ผิดนะร้อยตำรวจโทสั่งลงโทษพันตำรวจตรี

แบบนี้ครับไปดูฮะ เนี่ยครับ
คุณผู้ชมตอนแรกที่ผมเห็นผมก็ตกใจและงงเหมือนกัน

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพักดินแดงนะฮะ
สอนอดินแดงนี่แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากออฟฟิศของเรา
ร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิอัญชูฤทธิ์
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพักดินแดง
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายสวมใส่เครื่องแบบเป็นเหมือนชุดตำรวจเลย
เห็นไหมฮะศรีกากีติดดาวบนบ่ายศพันตำรวจตรี
เดินขึ้นมาเหมือนบอกว่ามารายงานตัว
แล้วอ้างตัวว่าจบนักเรียนในร้อยตำรวจนะ
จบรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า แต่พอถามไปถามมาเอ๊ะมีพิรุธมีพิรุธแปลกๆ
ไม่น่าใช่ตำรวจจริงแล้วน่าจะเป็นตำรวจเก๊
ก็เลยขอสั่งลงโทษให้นั่นนะฮะ
กระโดดแล้วก็ถอยหลังอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พุ่งหลังแบบนี้ ลุกขึ้นมาเสร็จปั๊บเออ
เอามือเท้าพื้นแล้วขาถีบไปข้างหลังแบบนี้ครับ
โมงเช้าเมื่อวานนี้แหมสวมใส่ชุดเต็มยศมาแบบนี้
ติดดาวพันตำรวจตรีพอไปถึงที่โรงพักดินแดงเสร็จแล้ว
อ้างตัวเป็นในร้อยรุ่นเจ็ดสิบห้าตำรวจจริงไม่เชื่อครับ
ก็เลยสั่งลงโทษลงโทษไปสักพักหนึ่ง
บอกว่าโอเคผมยอมรับก็ได้ครับผมไม่ใช่ตำรวจ
แล้วก็มานั่งแบบนี้พร้อมกับของกลางทั้งหมด

เป็นตำรวจเก๊แต่คลั่งไคล้แล้วชอบ
แล้วคุณดูสิฮะมีตั้งแต่ กุญแจมือนะโอ้โฮ

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจมีเขามีหมดฮะ

เจ้าตัวสารภาพมานั่งตรงนี้เสร็จแล้ว
ก็เลยพาไปถ่ายรูปถือป้ายครับ

รับแล้วว่าไม่ใช่ตำรวจจริงๆ
แต่ใจมันรักคนมันรักคุณเข้าใจไหมล่ะครับ

ก็เลยไปซื้อเครื่องแบบตำรวจและเครื่องหมายมาสวมใส่เอง

ก็เลยต้องจับกลุ่มส่งตัวดำเนินคดี

เขามีอาชีพเป็นลูกจ้างรับเหมาก่อสร้าง
พักอยู่กับนายจ้างอยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีนั่นแหละ

คุณคำฝนครับคุณไปซื้อเครื่องแบบเหล่านี้มาจากไหนครับเนี่ย

เจ้าตัวบอกว่าทั้งชุดและเครื่องหมายทั้งหมด

ซื้อมาจากออนไลน์ทั้งหมดทุกชิ้น

นี่ครับคือตั้งแต่บนลงล่าง

ตั้งแต่ดาวบนบ่าเสื้อกางเกงเข็มขัดรองเท้า

คือเบื้องต้นเนี่ยก็เลยมีการแจ้งข้อหานะครับ
คือแต่งตัวแต่งเครื่องแบบตำรวจโดยที่ไม่มีสิทธิ์
แล้วก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีมาจากพื้นฐานคือใจที่รัก
แต่วิธีการไม่ถูกกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีครับ